มีการจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งก็มีคนในวงการเพลงลูกทุ่ง
ไปร่วมงานกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะ
จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งก็มีคนในครอบครัวรวมไปถึงศิลปินในวงการลูกทุ่ง
แม่ขวัญจิตศรีประจันทร์ครูชัยชนะบุญโชธศิลปินแห่งชาติ
นาย่งเชิญยิ้มณถั่วแระเชิญยิ้มและพี่น้องในจังหวัดสุพรรณบุรี
อีกกว่าพันคนเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ราชาเพลงแหล่สู่สวงสวรรค์ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเมื่อวานนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะในช่วงค่ำก็ได้มีการจัดมหากรรมแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งเป็นค่ำคืนสุดท้าย
โดยมีนโย่งเชิญยิ้มรุ่งสุริยาสุขสรรค์วันสว่าง
และศิลปินจากชุมทางดาวชุมทองรวมไปถึงสลักจิตดวงจันทร์และแซคชุมแพร
ร่วมขึ้นโชว์สร้างสีสันบนเวทีเพื่อเป็นการรำลึกถึงราชาเพลงแหล่อย่างพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณด้วยค่ะ
จง ข้างล่างเชิญมาข้างหน้า ขยับมา
กันก็ไกลๆเออมา อะไรพ่อ

หดหัวใจ
ใหม่ มันขาดขาดดังดังมันเป็น
ยังไงมั่ง อย่าให้น้องตรมระทม ใจ
ด้านพี่รุ่งสุริยานะคะก็เป็นตัวแทนศิลปินจากงานนี้ค่ะ
เปิดเผยว่าถึงแม้วันนี้จะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตในค่ำคืนสุดท้าย
ไม่มีวันหายไปไหนจากหัวใจอย่างแน่นอนค่ะ
ฝากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ
ผู้ที่จะสืบสารต่อไปนะครับช่วยกันนะครับผม

และลูกทุ่งไทยของเรา
ไม่ว่าจะเป็นเพลงแหละเพลงพื้นบ้าน

ซึ่งพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะครับ
ท่านฝากเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้สืบทอดครับ
แน่นอนนะคะว่าผลงานทุกๆผลงานของคุณพ่อวัยพจน์
จะอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงตลอดไปค่ะ ใช่ค่ะ